ไปต่อกันที่เรื่องราวสวยงามกันบ้างดีกว่าค่ะ
โอ้โหเปิดตัวกันไปแบบอลังการงานสร้างไปแล้วแล้วนะคะ
สาวหลายคนได้โชว์ทักษะความสามารถในด้านต่างผ่านกิจกรรมต่างนะคะ
ล่าสุดค่ะพวกเธอต้องมาโชว์ลีลาการโพสต์ท่าถ่ายแบบสุดแซ่บบอกเลย
ว่าทักษะการโพสต์ของแต่ละคนเนี่ยเผ็ดเวอร์ไปดูกันเลยค่ะ
จะได้โชว์ฝีไม้ลายมือทักษะความสามารถด้านการโพสต์ท่าถ่ายแบบ
ที่เคยฝากผลงานการถ่ายแบบกับนิตยสารฉบับนี้มาแล้ว

ลงมือควบคุมการถ่ายทำด้วยตัวเอง
ซึ่งสาวงามแต่ละคนก็ได้งัดลีลาท่าทางการโพสต์ท่าสุดเด็ดมาฟาดฟันกัน
ชนิดที่ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวค่ะ
และหนึ่งในสิบสี่สาวงามผู้เข้าประกวดนี้
ซึ่งจะเป็นใครคุณผู้ชมสามารถติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเธอได้

อ้าวทำไมไม่โพสต์ค่ะแล้วพี่

เนี่ยดูโอ้โหอุตส่าห์โพสต์ตั้งนาน
สั่งมุมกล้องก็ได้ว่ะพิมรจิต

อยากจะเป็นแบบนั้นบ้างแต่ละคนเนี่ยสวยนะคุณ
ขนพริกมาทั้งสวนเลยท่าโพสต์การวางตัวแบบโหสุด

คุณผู้ชมก็ต้องรอลุ้นด้วยนะคะว่าใครเนี่ยจะชนะภารกิจค่ะ